มาดูเรื่องการจรกรรมรถจักรยานยนต์นะคะ
ลักษณะเนี่ยมีสองข่าวด้วยกัน
เรื่องราวนี้คล้ายกันเพียงแค่ต่างพื้นที่
ก็คือที่ชนบุรีและจังหวัดระยองเท่านั้น
ก็คือเขาซื้อรถจักรยานยนต์มา

เขาบอกว่าผ่อนไปได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
แล้วก็จอดไว้ที่หน้าหอพักคือเรื่องเหมือนกันหมดเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ผ่อนประมาณเดือนละ สองพัน สามพัน บาท

ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในสองคดีนี้
เพราะว่าในหน้าหอพักต่างก็จะมีกล้องวงจรปิดแบบนี้นะคะ

ที่หน้าหอพักในภาพกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะ

เปิดประตูรั้วแล้วก็จูงรถจักรยานยนต์ใหม่เลยนะ
ป้ายแดงของนายคันชิตทองทวิน
เข็นออกไปจูงออกไป
โดยมีเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์รออยู่อีกหนึ่งคนที่หน้าประตู

เจ้าของก็คือนายคันชิตก็เลยโพสต์ภาพนี้
ตีสามครึ่งห้ากุมภาพันธ์
รถผมหายไปใครมีเบาะแสแจ้งมาได้
นายคันชิตเจ้าของเนี่ยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะ
พูดไปน้ำตาคลอไปบอกว่าดาวรถคันนี้สูงนะ
รถจักรยานยนต์ดาวสูงนะคะหนึ่งหมื่นบาท
และต้องผ่อนเดือนละ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาท
ออกมาเดือนเดียวเองค่ะแต่มาถูกขโมยไปได้
โดยตอนนี้ก็แจ้งความไว้แล้วแหละที่โรงพักพานทอง
ก็เลยอยากจะวอนให้คนร้ายเห็นคลิปนี้แล้ว
เห็นหน้าตัวเองชัดเจนแบบนี้แล้วเอามาคืนเถอะ
เพราะกว่าจะหาเงินมาได้หาดาวเงินมาได้
เงินมาดาวน์ได้เนี่ยลำบากมากตอนนี้
นั่งดูกุญแจได้อย่างเดียวเพราะเหลือเพียงกุญแจค่ะ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะเกิดขึ้นลักษณะคล้ายกันเลย
ที่ระยองที่หอพักไม่มีชื่อในตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดงค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เหมือนกัน
เป็นแก๊งเยาวชนสองคนตอนแรกเขาเดินสำรวจดูก่อนนะ
ดูรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่เนี่ยที่จอดอยู่เรียงกันเนี่ย
สีขาวแดงเป็นป้ายแดงของนายจงเจตงามเสิร์ชอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ออกไปหน้าตาเฉยเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นดึกดึกเหมือนกัน
ตีสามของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายจงเจตเจ้าของรถเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตามสัญญาต้องผ่อนงวดละ สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทแต่ สามสิบแปด งวด
คืนก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกินข้าวมา
แล้วก็เอามาจอดที่โรงจอดรถของหอพักตามปกตินี่แหละ
พอตอนเช้าไม่เจอรถของตัวเองแล้วค่ะ
ก็เลยมาขอเจ้าของหอพักดูภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อย
เจอเป็นกลุ่มวัยรุ่นสี่คนขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
โดยมีสองคนมาเดินเลือกก่อน
เลือกรถจักรยานยนต์ที่บริเวณลานจอด
แล้วของเขาก็ถูกขโมยไปนะคะ

สพปลวกแดงที่ระยองให้ช่วยติดตามคนร้าย
และจักรยานยนต์คันใหม่มาคืนให้หน่อยค่ะ